ทีนี้คุณผู้ชมคะเขาบอกว่าบางอย่างที่ดูไร้ค่า
แต่ถ้าดูดีและไป ศึกษาเขาดี เขาอาจจะสร้างมูลค่าได้ พูดเลยมันยังไม่ต้อง
สิ่งที่ดิฉันพูดถึงก็คือผักตบชาวา
ปกติบอกโอ๊ยเอาออกไปไม่มีประโยชน์เอาทิ้งไป
แต่นี่ค่ะกลุ่มชาวบ้านเขาเอามาสร้างรายได้
กลุ่มแม่บ้านบ้านทุ่งกลับน้อยตำบลพักทัน
บางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
พากันรวมกลุ่มไปเก็บผักตบชาวา
ตามแหล่งน้ำภายในหมู่บ้านนั่นแหละนะคะ

ผลิตภัณฑ์ที่เขาทำ จากผักตบชวามีทั้ง กระเป๋ามีทั้งตะกร้าและอื่นๆอีก มากมาย เนี่ยเราก็เอา มาใ ช่เราเอาไปตากเป็นต้น เป็นต้นแล้วก็เป็น

พอทำเสร็จเอาไปขายตามงานโอท็อปทั้งในจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัด
ดูสิ ตะก้า พวกนี้ สาน ด้วยผัก ตบชวา ทั้งนั้นนะพอ มีตามออเดอร์เรา ก็ส่งมาในเครือข่ายของเร
น่ารักนะไก่ตัวนั้นไปวางไข่ตั้งโชว์ในครัวสวยสวยนะ
แล้วดูตะก้าดิเหมาะกับการไปเดินตลาด

ใช่ ทีนี้การทำอะไรแบบนี้มันจะมีเศษผักตบชวา ก็ยังสร้างรายได้ได้อีก

ผมนึกออกแล้ว อารมณ์แทนพวก โฟมพวกยาง ที่ เคยใช้ค่ะ เขาก็ จะมี ตู้ซื้อ ตัวครบก็ จะใส่ไข
ใช่เพราะนั่นย่อยสลายยาก ใช่ไหม
อันนี้จาก ธรรมชาติค่ะ แล้วถ้า เขาเน่าเสียเอาไปทำปุ๋ย ได้อีกอะพอพอเราอ้อม เก่าๆของเตา อบนั่น แล้วเรา ก็มาตากแดดแห้ง

โอ้โหคุณค่ะผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นเนี่ยสามารถอยู่ได้นานปลอดเชื้อรา
ด้วยวิธีการอบจากแสงธรรมชาติ คุณ ขาเห็นไหมคะห้า กิโล พอดี
ตบชาวาที่ฉันคิดไปคิดมาเอ๊ะ เหมือนจะมี ประโยชน์มากกว่าคน บางคนเหมือน กันนะ เอา โต๊ะนะ โอ้ ยโต๊ะนะ
คนบางคนที่คุณพูดถึงเนี่ยหมายถึงใครเหรอครับ
มองขนาดนี้คงไม่ใช่ผมหรอกหรอกผมว่านะ

เขาหมายถึงคุณ ถ้าผมรู้ตัวผมไม่ผมไม่อยู่ตรงนี้หรอกครับ

เอา เอาเป็นว่าที่นี่ นะคะเขาเป็นการ พัฒนา เศรษฐกิจแบบ ชีวภาพ เองนะคะ ก็จะมา แนะนำมา สด สอนการขายออน
พัฒนา เศรษฐกิจพัฒนาได้ แต่เรา ต้องอยู่ใน ขั้นตอนทุก อย่างมี ชีวภาพ เราก็ ทำ แบรนด์นี้ใหม่แล้วก็ใช้ เป็น ผ้าแบบนี้แล
ก็ ดีเหมือนกันนะแต่ บางที่เขา ไม่ได้เรียกว่าชีวภาพอย่าง เดียวเป็น อเนกประสงค์เมื่อเราใช้เราใส่อันนี้

เขาเรียก ว่า ชีวรผ้า ถุงผ้านี้ยังยัง
เออเอาไป๓บาทค่ะมุมมี๓บาทพอ
ชีวภาพแล้วก็มี ชีวรูป

ได้ไหม โอ้โห
เหนือกว่า มีการขิงกันเกิดขึ้น
เอาใครสนใจผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสิงห์ชวานะคะ
เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะคะรวมถึงเฟซบุ๊กด้านล่างนี้ค่ะไปดูได้เลยค่ะ
ดีจังเลยอะดิฉันเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบพวกกระเป๋าจักษานนี้มากเลย
นะคะก็อยากจะได้สักใบสองใบ

ซึ้งซึ้งชีวรูป